เขาบอกให้แฮชแท็กเหมือนแก้เคล็ด
ก็คือแฮชแท็กว่า

ถ้าเด็กทั้งสิบสามคนออกมาได้นะ
เดี๋ยวโค้ชจะเปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้เลย
แล้วก็จะได้ปะทะกับ

สิบหก ออกมาให้ได้เลย ให้ออกมาให้ได้เลย

กระชับมิตรให้เลย โค้ชธงชัยบอกนะ
นี่เหมือนเป็นการแบบพูดแก้เคล็ดด้วยไงคุณ
เหมือนบางคนก็บอกน้องออกมาเลยเดี๋ยวพาไปทานข้าว
อะไรอย่างนี้ฮะพูดเป็นการแก้เคล็ดให้นะครับ
โดยนี่แหละครับโค้ดดาร์ททงชัยรุ่งเรืองเลิศ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย

ทีมฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่แม่สายทันที
เมื่อทราบข่าวว่าทั้ง สิบสาม ชีวิตนะครับ

แต่ถ้าออกมาได้สำเร็จนะ
โค้ชบอกว่าโค้ชเตรียมทีมงานสตาฟไว้แล้ว
ว่าจะไปเปิดคลินิกสอนฟุตบอล
รวมทั้งอาจจะจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตร
โดยโค้ดาร์ดยังคิดว่าทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ภายในถ้ำ
และด้วยการที่ทั้ง สิบสาม คนเป็นนักกีฬาฟุตบอล
ก็คงมีการสอนให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
และเชื่อว่าทั้ง สิบสาม คนจะช่วยกันฟันฝ่าอุปสรรคออกมาได้
ขณะที่เรื่องราวอาถรรพ์ที่มีการพูดถึงนั้นโค้ดาร์ทบอกว่า
ผมนับถือศาสนาคริสต์ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะคุ้มครองทั้ง สิบสาม ชีวิตครับ
ออกมาแล้วเนี่ยทีมงานแล้วก็นักฟุตบอลนะครับทีมงานทุกคนเนี่ยจะไปที่เชียงรายเลยอาจจะไปเปิดคลินิกนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมกับน้องๆนะครับแต่ที่สำคัญเลยผมผมอยากพูดคุยนะครับกับน้องๆเขามากกว่าให้กำลังใจเขา
ส่วนตัวนะเป็นห่วงมากเพราะว่า ตอนนี้ภารกิจหลายๆหลายๆชุดหลายๆทีมงานหลายๆ
ภารกิจตรงนี้ที่เข้าไปช่วยน้องเขานะครับก็เป็นห่วงกันหมดนะครับ
รวมถึง อยากจะเป็นกำลังใจให้พ่อแม่ผู้ปกครองก็ด้วยนะครับ
ว่า ผมเชื่อว่านะครับ ลึกเนี่ยน้องเขาคงอยู่ในนั้น
คุณผู้ชมคะจากโค้ชฟุตบอลไปแล้วใช่ไหม
จะพาคุณผู้ชมไปดูต่อโค้ชนักกีฬาปีนหน้าผาทีมชาติ

ซึ่งตัวโค้ชเองก็เคยไปปีนผาในเส้นทางธรรมชาติที่เชียงรายอยู่บ่อยเหมือนกัน
บอกว่าวิธีการที่จะใช้ในการโรยตัวมาจากปล่องเพื่อช่วยชีวิตน้อง
โรยตัวแบบนี้มันอาจจะยากแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้

โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยเดินทางไปเพื่อที่จะพูดคุยกับนาย
ไกรศักดิ์บุญทิพย์หรือว่าโค้ชต้อม
ซึ่งเป็นโค้ชนักกีฬาปีนหน้าผาเยาวชนทีมชาติ
แล้วก็เป็นผู้บุกเบิกเส้นทางปีนหน้าผา
ทั้งวัดเขาย้อยแล้วก็ถ้ำเมืองออนที่เชียงใหม่

อันนี้โค้ชบอกนะว่าคล้ายๆกันกับที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
โค้ชต้อมบอกว่าการที่จะโรยตัวจากปล่อง เหนือถ้ำ
เข้าไปด้านในเพื่อไปหาตัวเด็ก

แต่นี้ก็เป็นแนวทางนะที่ทำให้เรามีแสงแห่งความหวังของปฏิบัติการ
การค้นหาครั้งนี้มันจะส่องสว่างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
แม้ว่าจะเจอทั้งฝนตกน้ำในทั่วน้ำในถ้ำที่มันเพิ่มสูงขึ้น
คือเจ้าหน้าที่ดำน้ำไม่ได้เลยเพราะน้ำเป็นโครนใช่ไหมคะ
อกจากนั้นโค้ชต้อมบอกว่าการที่จะโรยตัวเข้าไปในถ้ำได้มันไม่ง่าย
ต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่างด้วยกันคือต้องไปสำรวจก่อนแหละ

ต้องเป็นปล่องที่ไม่ตันแล้วทะลุไปถึงพื้นถ้ำได้
ไม่ว่าจะเป็นแนวตรงดิ่งหรือว่าแนวซิกแซค
แต่คุณผู้ชมอย่าลืมคือลักษณะของปล่อง
ที่มันลงไปด้วยความที่มันเป็นธรรมชาติไง

แล้วก็อย่างที่สองเรื่องของอุปกรณ์ช่วยเหลือ

คนจะต้องเชี่ยวชาญเรื่องของการโรยตัวเรื่องของการช่วยเหลือ
แต่ทุกวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดหาเจอปล่องที่ใช่ก่อน
ต้องมีขนาดที่พอดีสำหรับการโรยตัว
อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดฟังเสียงโค้ชต้อมหน่อยค่ะ
โพรงเนี่ยมันก็มีสองสามลักษณะนะครับ
อย่างเช่นถ้าเป็นเป็นโพรงที่ กว้างใหญ่เลยซึ่ง
แต่ว่า สามารถดิ่งตรงถึงด้านล่างได้เลยนะครับ
เช่นทหารพรานหรือต่อชดหรือแบบ หน่วย ป่าไม้
เป็นคนที่เดินเดินขึ้นเขาเก่งมากนะฮะ
ให้เขาสำรวจทุกตารางเมตรเลยครับ
เพื่อจะหาโพรงที่ใช่นะที่ เหมือนที่เขาบอกว่าจะเห็นจากข้างล่างนะ
โพรงนั้นนะฮะถ้าเจอโพรงนั้นปุ๊บเนี่ย ได้เลยสุดยอดเลย
แล้วโพรงนั้นหลังจากเมื่อเจอโพรงนั้นแล้วก็หาผู้เชี่ยวชาญที่ โอเคจริงฮะ
ซึ่งที่เชียงใหม่ตอนนี้ก็มีทีมงานที่หลากหลาย
และที่ที่หน้างานก็มีทีมงานที่ มีความสามารถนี่หลายคนครับที่เราก็รู้จักน้องเขาอยู่นะ
ซึ่งทีมนี้สามารถลงปุ๊บภายในผมบอกได้เลยสิบนาทีเขาเจอน้องแน่
จากที่เจอโพรงที่ใช่แล้ว
เนี่ยค่ะคือโค้ชต้อมก็บอกนะบอกว่าที่บอกสิบนาทีเจอน้องเนี่ย
คือต้องฟังนะคุณผู้ชมมันต้องเป็นลักษณะที่ลงไปดิ่งระยะร้อยเมตร
แต่ถ้าเกิดว่าไปหน้างานแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
คือก็ไม่ได้แปลว่า๑๐นาทีเราจะช่วยเหลือเสร็จนะคะ
ที่โค้ดบอกว่าต้องเป็นโพรงที่ใช่ด้วยไง
แล้วก็ถ้าเกิดว่าโชคเข้าข้างเจ้าหน้าที่บอกว่าจะโรยตัวลงไปสมมุตินะ
เกิดไปเจอเด็กแล้วดึงเด็กขึ้นมาทีละคนเนี่ย
จะใช้ระบบชักรอก ซึ่งกรณีนี้จะใช้ได้เมื่อร่างกายต้องพร้อมนะ
คือร่างกายของน้องอุปกรณ์ก็ต้องพร้อม
มีระบบชักรอกที่ดีภายใต้การช่วยเหลือของผู้เชี่ยวชาญ
อันนี้โค้ชเขาก็ประเมินให้เราฟังบอกว่า
ถ้าสมมุตินะเด็กหนึ่งคนที่จะใช้เวลาในการดึงขึ้นมาจากถ้ำเนี่ย
สมมุติครึ่งชั่วโมง สิบสาม คนก็คูณไป
น่าจะใช้เวลาสักหกชั่วโมงครึ่งหรือเจ็ดชั่วโมงหรือบวกลบกว่านี้ค่ะ
ย้ำด้วยนะว่าการที่ใช้ที่บอกว่า สิบสาม คนแล้ว หก ชั่วโมงครึ่ง เจ็ด ชั่วโมงเนี่ย
เป็นกรณีที่ปล่องเป็นทางตรงดิ่งไปถึงพื้นและไม่ซิกแซกนะคะคุณผู้ชม

ถ้าดูศึกษาในเคสนี้นะฮะ
การที่ดึงเด็กขึ้นมาทีละคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
สร้างให้เด็กอุ่นใจดูว่าสถานการณ์เป็นมีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
อย่างนี้ที่สำคัญคือมีเสบียงอาหารให้ให้เด็กก่อนนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือมุดถ้ำด้านล่างกับมันก็มีความยากลำบาก
ที่ที่แตกต่างกันไปแน่นอนถ้าเกิดถึงตรงนั้นจริงเนี่ย
ทางทีมงานซัพพอร์ตด้านล่างอาจจะต้องเตรียมนะฮะ
เตรียมยกอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าเหมือนกับ
ง่ายเหมือนเราดึงรถขึ้นมาฮะอาจจะใช้เป็นระบบมอเตอร์
แล้วก็ดึงเด็กขึ้นมาทีละคนทีละคน
เพราะลำพังเด็กจริงเนี่ย ถ้าเกิดอย่างน้อยห้าสิบเมตรเนี่ย
การดึงตัวขึ้นเองโดยใช้เชือกอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
อุปสรรคล่ะครับถ้าในการดึงตัวเด็กขึ้นมาได้เนี่ย
ก็ ร่องหินโพงที่ซิกแซค การที่การที่มีร่องโพงหินที่ซิกแซคเนี่ย
เอ่อมันการที่จะดึงคนขึ้นมาโดยโดยระบบมอเตอร์เนี่ยอ่า
จะเป็นเรื่องยากฮะก็ที่บอกฮะพาเด็กขึ้นมาครับ
เป็นเอ่อเป็นชั่วโมงครับต่อคน แล้วต้องทั้งเอ่อหลังจากจุดนั้นอะ
ผู้เชี่ยวชาญต้องศึกษาระบบลอกครับ ดึงขึ้นมาทีละคนทีละคน
ระบบมอเตอร์ด้านบนยอดเราปั๊มแล้วก็ใช้คล้ายเหมือนกับรถ
ลากรถนะฮะ ยกเป็นสลิงขึ้นมาเลยฮะง่ายสุด
นี่แหละค่ะก็คือสิ่งที่โค้ชต้อมก็มีการประเมินจากประสบการณ์ที่ผ่านมา
แล้วก็โค้ชบอกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่เราก็ต้องลองประเมินสถานการณ์

สภาพอากาศเอ่ยเรื่องของสภาพพื้นที่
แต่ก็เชื่อมั่นว่าทีมงานทุกคนที่กำลังจะช่วยน้องอยู่ตรงนี้

นะครับไหนก็พูดถึงโพรงพูดถึงปล่องแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะชี้แจงแล้วก็อัปเดตให้ฟัง

แต่ช่วงนี้ขอขอบคุณอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรล่ามภาษามือกันหน่อยนะครับ ค่ะ